คนไทยเชื้อสายมอญถือว่าวันที่สิบสามเมษายนของทุกปีเป็นวันมหาสงกรานต์
มีการเตรียมงานมาตั้งแต่วันที่สิบสองเมษายนแล้ว
ในการเตรียมอาหารทั้งคาวหวาน และเครื่องใช้สำหรับพิธีกรรม
สิ่งสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์คือการจัดการเรื่องความสะอาดของบ้านเรือน
เป็นการเตรียมพร้อมสำหรับการต้อนรับปีใหม่
และยังถือว่าเป็นช่วงเวลาที่จะได้มีโอกาสรวมตัวกันพบปะญาติพี่น้องที่ยังมีชีวิตอยู่
และการได้อุทิศส่วนกุศลผลบุญไปยังญาติผู้ล่วงลับไปแล้ว
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน